เป็นบุคคลที่เป็นเลิศในเรื่องที่มีความจงรักภักดี
ต่อสถาบันสูงสุดครับ ท่านประธาน
อันนี้ผมไม่ได้นอกกรอบนะ ไม่เป็นไร
แล้วก็เป็นผู้ที่เข้มแข็งและมีความสา
มารถที่จะปกป้องพิทักษ์รักษาไว้ซึ่งสถาบันอย่างไม่มีผู้ใดเทียบเคียงได้
และท่านนายกได้ประกาศไว้อยู่ตลอดว่าท่านจะอยู่อย่างจงรัก
ตายอย่างพักดี ต่อสถาบัน
ท่านพลเอกประยุทธ์จันโอชาในฐานะนายกรัฐมนตรี
ก็ยังมีความสามารถที่คนทั้งประเทศได้เห็นประจักษ์
ในฐานะสมาชิกรัฐสภา ผมขอประท้วงท่านผู้อภิปราย
ตามข้อบังคับข้อที่สี่สิบห้า ท่านประธานครับ
ท่านไม่ได้ชื่อพลเอกประยุทธ์จันโอชา ถ้าพูดแบบนี้ให้เจ้าตัวเขาพูดเอง
ความจงรักภักดีเป็นเรื่องของบุคคลท่านไม่ต้องพูดแทนเขา
ผมขอให้ท่านประธานช่วยวิจัยด้วยว่า ท่านไม่ใช่ท่านประยุทธ์นะครับ
ให้ท่านประยุทธ์พูดเองท่านจงรักภักดีขนาดไหน นะครับ
ท่านไม่สามารถจะพูดแทนบุคคลอื่นได้ท่านประธานช่วยวินิจฉัยด้วยครับ
ครับได้กำหนดกรอบไว้นะครับอนุญาตนะฮะเพียงเท่านี้นะครับ

ผมก็แปลกใจเหมือนกันนะ ที่ทำไมคนด่าท่านพลเอกประยุทธ์
ท่านประธานอนุญาต ที่ผมจะพูดถึงท่านพลเอกประยุทธ์ใน
ในมุมที่ผมเห็นทำไมมันเป็นปัญหา
ในมุมอื่นไม่มีปัญหาครับแต่ว่าเกี่ยวสถาบันขอให้มีกรอบ
ก็ผมกำลังพูดต่อไปถึงเรื่องความสามารถ ที่ประชาชนทั้งประเทศเห็นประจักษ์
และยอมรับในการชนะสงครามที่สู้สถานการณ์ ไวการระบาดไวรัสโควิด

ท่านประธานต้องช่วยทดเวลาให้ผมนะครับ
ผมต้องแต่มาตอบในเรื่องที่มันไม่อยู่ในประเด็นที่ผมจะพูดนะฮะ
ครับดังนั้นในสถานการณ์ดังกล่าวนั้นท่านประธานครับ
ท่านนายกมีความสามารถบริหารประเทศควบคุมการระบาดไวรัสโควิดได้ดีเลิศ
ซึ่งทั้งโลกขณะนี้ติดเชื้อโรคไปทั้งสิ้น สี่สิบสอง ล้านคนแล้วครับท่านประธาน
แต่ท่านแต่ประเทศไทยยังติดเชื้อไวรัสโควิดเพียง สามพันเจ็ดร้อยสามสิบหก คนเท่านั้น
อันนี้เป็นฝีมือของท่านนายกนะฮะ
ทำให้ประเทศไทยเป็นประเทศที่มีการจัดการควบคุมการระบาดไวรัสโควิด
ได้เป็นอันดับดีเลิศอยู่ในระดับที่หนึ่งหรือสองของโลกครับท่านประธาน
เมื่อแก๊งนั้นกลุ่มผู้ชุมนุมคิดว่าจะกดดันพลเอกประยุทธ์ให้ลาออก
ก็จะทำให้ฝ่ายที่จะปกป้องประเทศชาตินั้นอ่อนแอลง
แล้วก็จะลุกคืบ ไปสู่การปฏิรูปสถาบัน
ท่านประธาน ผมจึงขอเรียกร้องให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ท่านต้องอยู่ในตำแหน่งนะครับ
ท่านต้องทำหน้าที่ ปกป้องชาติศาสนาพระมหากษัตริย์
ให้มีความมั่นคงต่อไป
และบริหารประเทศให้ผ่านพ้นวิกฤตการแพร่ระบาดไวรัสโควิด
แก้ปัญหาวิกฤตเศรษฐกิจและที่สำคัญ
แก้ปัญหาความเดือดร้อนของประชาชน ทั้งประเทศ
อย่าไปลาออกตามฝ่ายที่เรียกร้องมา
ซึ่งมีคนเพียงไม่กี่หมื่นคน ท่านประชา
ท่านพลเอกประยุทธ์จันโอชาท่านจะต้องคำนึงถึง
ประชาชนแปดล้านสี่แสนคนที่เลือกให้ท่านมาปฏิบัติหน้าที่

ท่านจะต้องคำนึงถึงบุคคลแปดล้านสี่แสนคนที่เลือกท่าน
ให้มาเป็นนายกรัฐมนตรี